หนุ่มกรับฟู้ดคนนี้ค่ะ ไม่แน่ใจว่าจะเรียกว่าดวงตกหรือว่าคราวซวยนะคะ ฮะ ครับ
ขี่มอเตอร์ไซค์กำลังจะไปทำงาน ขี่ตามหลังมอเตอร์ไซค์อีกคันหนึ่ง ครับ
ปรากฏว่าแผ่นป้ายทะเบียนของมอเตอร์ไซค์ที่อยู่คันหน้าค่ะ
มันหลุดออกมาก็เลยทำให้เขาเนี่ยไปประสบอุบัติเหตุแบบนี้ค่ะ
โอ้โห อย่างปุ้ยว่า แล้วคันหน้าเขารู้ตัวไหมเนี่ย
คันหน้ารู้ตัวแล้วจอดนะแล้วทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้นะ
บอกว่าเรื่องของค่าเสียหายค่าชดใช้ต่างเดี๋ยวคุยกัน
แล้วสุดท้ายยังไงรู้ไหมยังไงเดี๋ยวเล่าให้ฟัง
ขี่ตามหลังอยู่ดีๆคราวเคราะห์แล้วค่ะ
เห็นไหมคะป้ายทะเบียนคันหน้ามันหลุดออกมาค่ะ
มันหลุดออกมาแบบนี้คุณดูสินั่นน่ะเห็นไหม
ทำให้เขาไปประสบอุบัติเหตุนะคะแล้วหลังเกิดเหตุไอ้มอเตอร์ไซคันหน้า

ส่วนนุ่มแกรปไบท์เนี่ยก็ถูกกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาล

ทำไมเขาต้องเอาคลิปนี้มาโพสต์ลงในโลกออนไลน์

หรือว่าอยากจะทำให้มันเป็นเรื่องใหญ่โตนะคะ

พี่ครับที่ผมเอามาโพสต์เนี่ย
พี่รู้ไหมว่าวันเกิดเหตุเนี่ยนะเขาทิ้งเบอร์โทรศัพท์ไว้ให้ผม
เขาบอกว่าเดี๋ยวจะคุยกันเรื่องของค่าชดใช้ต่าง
แต่พอติดต่อไปที่คู่กรณี
คู่กรณีกลับปฏิเสธที่จะชดใช้ค่ารักษาพยาบาล
ค่าซ่อมมอเตอร์ไซค์ค่าโทรศัพท์ของผมที่แตกเสียหาย
ปฏิเสธว่ะเขามีเหตุผลนะ
รู้ไหมว่าคู่กรณีปฏิเสธว่าไง

เราไปคุยกับคนเจ็บแล้วนะคะ
หนุ่มกราฟฟู้ดชื่อว่าคุณพัทธพงศ์แก้วตาอายุยี่สิบสามปี

ทำงานพิเศษค่ะเป็นพนักงานกราฟฟู้ด
น้องบอกว่าคู่กรณีปฏิเสธที่จะชดใช้ค่าเสียหายบอกว่า
เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยควรจะเป็นประมาทร่วมมากกว่า
เพราะแผ่นป้ายทะเบียนที่หลุดเนี่ยมันเป็นเหตุสุดวิสัย
และคุณนั่นแหละกราฟฟู้ดนั่นแหละน้องพัทธพงศ์นั่นแหละ
คุณไปขับจี้ท้ายมอเตอร์ไซค์เขาเอง

คุณต้องดูให้รถและส่วนควบของรถของคุณ
อยู่ในสภาพสมบูรณ์พร้อมตลอดเวลาหรือเปล่า

มันเป็นเรื่องของข้อกฎหมายพรบรถยนต์ปีพุทธศัก

ส่วนควบอุปกรณ์ของคุณมันต้องอยู่ในสภาพที่
พร้อมที่จะใช้งานสมบูรณ์ไม่ใช่หลุดแบบนั้นนะคะ

เออ แล้วน้องบอกว่าน้องได้รับบาดเจ็บนะแผลถลอกตามตัว เออ
หัวกระแทกหมอให้หยุดงานสามวัน
มอเตอร์ไซค์ก็เสียหายต้องซ่อมแซมสักประมาณห้าร้อยบาท
แต่หนักที่สุดคือโทรศัพท์แตกใช้การไม่ได้
ทั้งหมดเนี่ยน้องพัฒนภงผู้เสียหายเนี่ยเรียกค่าเสียหายไป เก้าพัน บาทนะคะ
แต่คู่กรณีปฏิเสธเหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนน
หัสดิเสวีย่านสันติธรรมตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองเชียงใหม่
ช่วงบ่ายของวันที่สิบแปดมกราคมที่ผ่านมานะคะ
เอาล่ะจะบอกเลยนะคะคู่กรณีถ้าเกิดว่าท่านดูอยู่นะคะ
แผ่นป้ายท่านที่ชำรุดแล้วก็หลุดออกมาเนี่ยผิดกฎหมายนะคะ
แล้วมีโทษปรับสูงสุดไม่เกินสองพันบาทนะคะ
อย่ามาอ้างว่ามันเป็นเหตุสุดวิสัยไม่ได้
มันเห็นชัดป้ายมันหลุดมานะครับ